กับเจ้าเก่าเจ้าประจำของเรา
เป็นทั้งสายมูและเป็นทั้งสายบุญ

ไปทำบุญครั้งนี้ไม่ได้ไปคนเดียวนะคะ
ไปกับเพื่อนสนิทไปกับคนสนิท
ไปทำบุญทอดกระถิ่นที่จังหวัดบ้านเกิด

ครั้งนี้เนี่ยแม่ฮายเป็นหัวหน้าทีม

เงินทั้งนั้นคุณผู้ชมค่ะ
นี่ค่ะแม่ฮายไปพร้อมกับใครรู้ไหม

เดินทางไปร่วมงานทอดกระถิ่นที่วัดสวนหลวงจังหวัดนครสวรรค์
ใส่แว่นตาสักหนึ่ง

เป็นนางฟ้ารำหน้าขบวนไปเลยสนุกสุดทั้งรำทั้งเต้น
อยู่คู่กับพี่อำพรเรียกว่าใส่สเต็ปเป็นแบบที่ไม่มีใครยอมใคร
ยกมือชูมืออะเฮ่เฮ่เฮ่ว่าแต่
ดูแบบนี้พี่แจ๊ค นิดนึงนะน้องพลอยมันจะรอบโบสถ์ตอนไหนเนี่ย
นั่นน่ะสิคือขบวนกระถิ่นน่ะ สามเก้าถอยสี่เก้า
ถึงหรือยังสาราการประเรียนเนี่ยถึงหรือยังวันนี้
เดินหน้าหนึ่งเก้าถอยหลังสามเก้าแวะเต้นอีกห้านาที
โอ้โหกลางวันว่าสนุกแล้วใช่ไหมพี่แจ๊ค
พาคุณผู้ชมย้อนไปดูบรรยากาศช่วงกลางคืนก่อนทอดกระถิ่นกันหน่อย แม่ฮายนี่เลย จัดเวทีคอนเสิร์ตมอบความสนุกให้กับทุกคนที่เดินทางมาร่วม โอ้โห รำวงมาเลยเหรอ
เรียกว่าอิ่มบุญแล้วก็มีความสุขกันทั่วหน้าไปเลยส่วนยอดกระถิ่นในครั้งนี้ย้ำนะคะว่าอย่างไม่เป็นทางการนะตอนนี้เขายังนับกันไม่เสร็จ ค่ะ
คร่าวเลยยอดกระถิ่นก็คือหนึ่งล้านหก
นห้าหมื่นสี่สิบสาม บาท อันนี้ยังนับไม่เสร็จนะ
อันนี้ยังนับไม่เสร็จนะทะยานกว่าล้านหกแสน
และย้ำตัวเลขกันอีกครั้งคุณผู้ชมเนี่ยเงินในพานนี้นะคะ
บาท หนึ่ง หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ และ
สาม อ่า คุณผู้ชมไปกันต่อนะคะได้ยอดมงคลแล้ว
พาคุณผู้ชมนะคะรวมถึงคุณสองคนด้วย
พี่จะพาน้องลงใต้ไปเที่ยวทะเลหนังเรือลงเลดำดูปากการัง
ไหนปากการังเห็นแต่ไก่ชน
ก็ใช่นะสิไม่ได้พาไปดูปากการังหรอก
พาไปกันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ลูกทุ่งสาวชื่อดังคุณนุ่นนุ่นซุปเปอร์วาเลนไทน์
เดินทางไปร้องเพลงที่ภาคใต้ในช่วงที่ว่างค่ะ

ก็เลยเดินทางไปที่วัดเจดีไอ้ไข่
ไปไหว้ขอพรให้สำเร็จสมดั่งใจปรารถนาทุกประการ
รวมถึงยังได้ปิดทองที่หุ่นของไอ้ไข่
เพื่อความเป็นสิริมงคลชาวคนภาคใต้เขาเชื่อเรื่องแบบนี้นะ ใช่
ซึ่งหลังจากที่ปิดทองแล้วก็ขอพรเสร็จแล้ว

ที่สาวนุ่นเขาจะให้โชคให้ลาบแฟน
ด้วยการเสี่ยงเซียมซีอ้าวจะได้เลขไหนไปดูจ้า
อ๋อ สามสอง เมื่อสัก ครู่ ใช โอ้ ยเลข ช่องเรานี่พี่แจ๊ค สามส่ องใช่ไหม
ตอนหยิบขึ้นมาอย่างนี้ยังมองเห็นไม่ชัด
แต่พอซูมเข้าไปเสร็จปุ๊บโอ้โห ชัดเลยสามสอง
เสร็จแล้วได้เลขเซียมซีแล้ว
ไปต่อสิจ๊ะไปที่แผงลอตเตอรี่จ้ะ
ซื้อเลขที่เสี่ยงเซียมซีได้ดูในมือของน้องนุ่นนะคะ

หรือจะเป็นสามห้าเก้าเก้าหนึ่งศูนย์อุ๊ยแต่ละใบสวยทั้งนั้นเลย
แต่เขาหยิบมาได้สามสองนะแต่เขาคละเลขอยู่เหมือนกันนะ
ใช่คละไปคละมามันต้องโดนสักตัวนึงนั่นแหละ
เทคนิคพิเศษนะ ใช่ค่ะ